ก็อาจจะมองอีกมุมหนึ่งนะคะเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
อายการอาวุโสปรเมฆอินทรชุมนุมค่ะ
ซึ่งท่านได้ออกมาตั้งข้อสังเกตนะคะ
หลังจาก บอกว่ามีการชิงอำนาจกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
คือวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเห็นโพสต์โพสต์นี้เนี่ยนะคะ

ถ้าไม่มีการอัตวินิบาตกรรมหรือฆ่าตัวตายของใครบางคน
โจ๊กคงสืบและสอบต่อไป
จนได้ว่าตัวใหญ่ที่รับสวยปลายทางคือบิ๊กจุดจุดจุด
นี่คือเกมแย่งชิงอำนาจชัด
ต่อไปเราไว้ใจตำรวจไม่ได้ยกเว้นจ่าเฉย
โอ้โห คนที่ถูกใจไปเจ็ดร้อยกว่า ครับ
ถ้ามันตลกมันก็ตลกร้ายมากทีเดียวนะคะและจากการพูดคุย
กับท่านอายการอาวุโสเนี่ยนะคะ

เวลาตำรวจที่เขาจะจับกลุ่มตำรวจด้วยกันเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะมีหมายจับอยู่ในมือแล้ว
เขาก็จะใช้วิธีเชิญตัวมาพบ
เชิญตัวมาแล้วแจ้งข้อกล่าวหา
เขาจะไม่ใช้วิธีนำกำลังคอมมันโดเข้าไปบุก
แบบที่บิ๊กโจ๊กกับลูกน้องโดนเมื่อเช้านี้
คือท่านก็วิเคราะห์บอกว่าเหมือนลักษณะต้องการให้เป็นข่าว

ทำไมไม่รอให้พ้นการเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปก่อน
นี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของคุณปรเมฆนะคะ
นายปรเมฆเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กทำงานจริงจังแน่นอน

ก็เหมือนทุกอย่างถูกตัดตอนยากที่จะเดินหน้าต่อค่ะ ที่สังคมแปลกใจก็คือว่าทำไมไม่เรียกไปล่ะเรียกตำรวจไป เราเห็นตำรวจแม้กระทั่งเรื่องหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเราก็เห็นใช่ไหมเขาก็เรียกมาพบแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา แต่นี้ผมในความเห็นผมและความเห็นของชาวบ้านทั่วไป ถ้าฟังอย่างที่ตำรวจ
ก็โอเคเข้าใจได้ว่าคุณต้องการจับ

มันเหมือนกับเป็นการสร้างกระแสข่าว
พอท่านภูมิกับท่านท่านตอนนี้วิวาทกรรมไปแล้วเนี่ย
มันก็เหมือนทุกอย่างถูกตัดตอนไปหมดแล้วนะครับ

เพียงแต่ว่าเมื่อหมดท่านแล้วเนี่ยไอ้การจะสอบหาต่อไปเนี่ยมันยาก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับตาดูการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
เพื่อการแต่งตั้งผบตรคนใหม่นะคะ ครับ
กันยายนนี้นะคุณกายโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีอีกฐานะหนึ่ง
ก็คือประธานกตรจะเป็นประธานใน การประชุมวันนั้น ใช่
นั่นแหละคนที่เคาะใช่ไหมคนที่เคาะโดยตำแหน่งนะฮะ
ประธานคณะกรรมการตำรวจเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีซึ่งคือคุณเศรษฐาเนี่ย ใช่
แล้วสี่ท่านนี้ค่ะตำรวจสี่นายนี้ก็คือตัวเต็งนะคะ
พลตำรวจเอกกิติรัฐพันเพชร ครับทีนี้น่าสนใจตรงที่ว่าคุณผู้ชมฮะ
ทั้งสี่ท่านเนี่ยนะครับท่านแรกกับท่านสุดท้าย
เหลืออายุราชการอีกปีเดียว นะครับ
ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่ากันตามจริงแล้ว
ถ้าดูในหน้าข่าวตั้งแต่ก่อนมีคดีกำนันนก

ในการขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไป
ทีนี้ตรงกลางเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกกิตรัฐพันเพชรเนี่ย
ยังเหลืออายุราชการอยู่ประมาณ สองสาม ปีประมาณนี้
แต่ตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

หน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยสมัยทาง บิ๊กแป๊ะนะฮะ

ตอนนั้นเนี่ยก็โอ้โหตอนเป็นผบตรท่านก็เหลืออายุราชการหลายปี
นะถ้าจำไม่ผิดประมาณสามปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่นี่ถ้าเกิดว่าเป็นรองโจ๊กขึ้นจริงเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะมีอายุราชการเหลืออีกประมาณ หกเจ็ด ปี ยาว